คือเมื่อวานนี้เนี่ยคุณยายก็ไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ไปแจ้งตำรวจต่อนะครับว่าถูกพระลูกวัดแถวบ้านเนี่ย
ใช้มีดจี้บังคับเข้าไปในกุฏิ

แสบจริงจริงนะครับ คุณยายวัยเจ็ดสิบแปดปีคนนี้นะครับ
อยู่ในพื้นที่ ตำบลพรุดินนานะฮะซึ่งอยู่ในท้องที่ของสพคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับ
บอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ ถูกพระลูกวัด ที่เป็นวัดแถวบ้าน
คือวัดควรใหม่นะครับใช้มีดจี้เข้าไปในกุฏิที่เป็นกุฏิร้างของวัด
แล้วก็ข่มขืนก่อนจะหลบหนีไป โดยบอกว่าช่วงกลางวันของวันเกิดเหตุ
ออกมาจากบ้านเข้าไปที่บริเวณพื้นที่วัดห่างจากบ้านสักแค่สามสี่ร้อยเมตรนะครับ
เพื่อจะไปเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานจะเอาไปขาย
ระหว่างที่กำลังเก็บเม็ดมะม่วงอยู่มีผู้ชายคนหนึ่งมาทางด้านหลัง
มากอดเอวไว้แล้วก็ใช้มืออ้อมมาล็อกคอ โดยในมือมีมีดปลายแหลมมาจี้ ที่ตัวคุณยายด้วย
ไม่ให้ส่งเสียงร้องหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็ฉุดกระชาก
ลากเข้าไปในกุฏิร้างซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เก็บเม็ดมะม่วงหิมพานสักสิบเมตร
ผลักให้นอนลงบนพื้นแล้วก็ข่มขืนนะครับ
ซึ่งพอเห็นเนี่ยก็พบว่าผู้ชายคนนี้ที่ทีแรกมาข้างหลังเนี่ยเอ้าเป็นพระในวัด
มาอยู่ที่วัดในพื้นที่แถวบ้านได้ไม่ถึงสิบวันนะครับ
แล้วก็มาก่อเหตุซึ่งยายบอกว่าพอข่มขืนยายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็กล่าวขอบคุณ แล้วก็วิ่งหลบหนีไป อืมแล้วก็หนีไป
พอยายตั้งสติได้ก็วิ่งไปบอกพระในวัดว่าถูกพระที่มาอยู่ใหม่ในคมขืน
แล้วทุกคนก็พาไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งตำรวจนะฮะ
เดี๋ยวฟังที่ยายเล่าหน่อยนะครับ
ว่านะพอพอมันลากมันลากเข้าป่านะมันลากเข้าในผมนะเสร็จแล้วมันก็ ปัดผ้าสบงให้เรานอนอีกเราบอกว่าเราไม่นอนผ้านะเรากลัวเออแล้วบอกว่าเราไม่เอา ไม่ได้เอาไม่ได้เอา ผ้าลากผ้าลง ลากผ้าลง ผ้าถุงหลุดหมดเลยนะ ก่อนน้องไม่มากับข้าวพัดหรอ ไปเปิดตู้ล่างให้ดิ เดี๋ยวจะมาเดี๋ยว ที่เหลา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาเดี๋ยวผมสัมผัส เออ

คือว่าคนคนเมากับเมาย่ามันมันก็ไม่จะมีแรงใช่ไหมล่ะ
กูถูไปกูถูมาลกไปมันก็
แต่ป้ามึงหยุดนะถ้าไม่หยุดกูแทงมันลากมีด
ยาวๆนั่นมาแล้วป้าก็

ท่านที่ได้ฟังข่าวสารตอนแรกอาจจะเอ๊ะจริงไม่จริงอะไรยังไง
คุณยายเขาไปตรวจที่โรงพยาบาลคลองท่อมแล้วนะคะ
คุณหมอยืนยันว่ามีร่องรอยของการถูกข่มขืนจริงจริง ใช่ค่ะ ถูกข่มขืนจริงนะฮะ
วันนี้ตำรวจก็ให้ยายไปชี้จุดเกิดเหตุด้วยนะครับแล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดจากพระในวัด
เพื่อจะติดตามตัวผู้ก่อเหตุนะครับ ก็ทำให้ทราบว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ย
อ่าก่อนหน้านี้ชื่อว่าพระทองหล่อธีระสุโธนะหรือว่านายทองหล่อทวีบท
อายุสี่สิบปีเป็นชาวอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
มาอยู่ที่วัดได้สักแค่สิบวันเองนะแล้วก็ตอนที่มาอยู่ที่วัดเนี่ย
ทางวัดเขาก็ยังไม่ได้แจ้งให้กับผู้นำชุมชนหรือว่าพระผู้ใหญ่รู้ด้วย
อืมอ่าเหมือนกับมาอยู่เองนะครับเมื่อตำรวจไปตรวจสอบในกุฏินะ
ที่เป็นกุฏิ ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตร
เป็นกุฏิของนายทองหล่อที่หลบหนีไปเนี่ย เพราะว่าจุดที่ข่มขืนยายเนี่ยเป็นกุฏิร้าง
กุฏิของนายทองหล่อเองเนี่ยอยู่ห่างไปห้าสิบเมตร พบว่ามีขวดสุราอยู่หนึ่งขวด
มีมีดปลายแหลมหนึ่งเล่มมีกางเกงยีนหนึ่งตัวก็เป็นของนายทองหล่อนั่นแหละ
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับ พันตำรวจเอกภาสกรสนทิกุล
ภูมิกับการสพคลองท่อมบอกว่าได้สั่งการให้พนักงานสอบสวน
เร่งรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดและเตรียมขออนุมัติหมายจับนายทองหล่อนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้สืบทราบว่าหนีไปอาศัยอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
ในอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชแต่คาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ตามจับตัวได้แน่
พระลูกวัดด้วยกันนะบอกว่าพอรู้ข่าวไม่สบายใจมากกับพฤติกรรมของพระที่มาอยู่ด้วยแล้วก่อเหตุแบบนี้
ช่วงที่อยู่ที่วัดประมาณสิบวันนะ พระทองหล่อหรือว่านายทองหล่อเนี่ยนะ
บอกออกออกไปเถอะจะไปอยู่ไหนก็ไปออกจากวัดไปได้แล้วสุดทนกับพฤติกรรม